แน่นอนคุณผู้ชมครับคำให้สัมภาษณ์ของนายอนุทินชันวิรากูลนะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นอกจากที่ไปสร้างความไม่พอใจให้กับสังคมแล้ว
ก็คือเป็นกลุ่มของบุคลากรทางการแพทย์
คือเขารู้สึกว่ามัน บั่นทอนกำลังใจเขามาก โอ้โห
เขาบอกว่าเขารู้สึกรู้สึกหมดกำลังใจที่ได้ยินแบบนั้น
จนตอนนี้หลายคนนะฮะทั้งคนในวงการบุคลากรทางการแพทย์
ในวงการบันเทิงหรือว่าเป็นประชาชนทั่วไปมีการต่างโพสต์ภาพ
เพื่อให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาทำงานเหนื่อยหนักมากตอนนี้
บางคนถึงกับบอกว่าบางภาพนะมันทำให้เห็นแล้วน้ำตาซึม
เหนื่อยคิดถึงลูกคิดถึงแม่คิดถึงบ้าน
คือแค่ภาพนี้ภาพเดียวความหมายมันมากมายเหลือเกิน
กับคนที่เขาต้องทำงานเพื่อต่อสู้กับโควิดสิบเก้าเพื่อให้คนอีกหลายคนรอดชีวิต

ถูกต้องนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งภาพที่ถูกโพสต์มาจากคุณป๊อปปองกูลคุณผู้ชม
นักร้องชื่อดังที่หลายคนก็บอกว่าเห็นแล้วโอ้โหมันจุกที่หน้าอกเหลือเกิน
มันแน่นที่หน้าอกน้ำตาจะไหลเป็นภาพของบุคลากรทางการแพทย์
ที่เขานั่งพิงกับตู้เก็บเอกสารหลับอยู่ท่านี้
บอกว่าหนูเหนื่อยคิดถึงลูกคิดถึงแม่คิดถึงบ้านคิดถึงที่นอนนิ่ม
นิ่มเนี่ยครับป๊อปปองกูลเอาภาพนี้ไปโพสต์พร้อมกับแนบข้อความให้กำลังใจ
บุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าเป็นคุณหมอทีมพยาบาลทีมเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่า
วิชาชีพคงไม่มีวิชาไหนสอนว่าภาระงานจะหนักขนาดนี้
คงไม่มีบทเรียนไหนที่จะสอนให้ปกป้องโลก แต่ว่าทุกวันนี้พวกคุณคือความหวังของมวลมนุษยชาติ
และขอบคุณที่ไม่เคยเดินจากไปไหนเลยโอ้โหคุณป๊อปก็โพสต์ดีเหมือนกันนะ
ข้อความเหล่านี้นะครับนอกจากนี้นะฮะยังมีโพสต์จากคุณหมอคนหนึ่ง
จากโรงพยาบาลสิริราช มีการโพสต์ภาพเป็นสภาพของที่นอนของน้องๆพยาบาลคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะมีภาพขึ้นมานี่คุณผู้ชมดูนี่ฮะนี่คือภาพของพยาบาลที่ต้องอยู่
เพื่อเฝ้าอาการของคนที่ติดโควิดสิบเก้าที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาพิเศษคณะแพทยศาสตร์
ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลครับ โดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าคุณสถาพรมีการโพสต์ภาพนี้
หลังการให้สัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์ที่ติดโควิด
อยู่ประชิดผู้ติดเชื้อหนูว่าสนุกไหม หนูนี่ไม่ได้พูดถึงเด็กเด็ก
อ่านะฮะเขาบอกว่านี่ขนาดอยู่ในที่ที่แคบ
แต่ว่าไม่อยากจะนึกสภาพในดินแดนที่มันห่างไกลหรือว่าไกลปืนเที่ยงนะคุณ
นะฮะแล้วทุกวันนี้เขาบอกว่าทุกวันนี้
ที่ช่วยเขาเนี่ยในการเซฟตัวเองเนี่ยไม่พอเลยนะที่มี
ใช้อยู่ทุกวันนี้ก็มาจากพี่น้องประชาชนที่บริจาคให้
มาก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันพร้อมสะท้อนสภาพปัญหาเรื่อง
ของอุปกรณ์ทางการแพทย์บอกว่าตอนนี้ยังมีน้องๆพยาบาลไปปรึกษา ขอข้าวของขอข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นอยู่เลยนะเพราะว่าจากส่วนกลางที่มีงบเอามาซื้อเนี่ยก็ไม่พอบางทีมันก็เบิกไม่ทันใช้แต่น้องๆเขาไม่กล้าออกตัวมากเพราะกลัวจะโดนดุและเกรงใจประชาชน นะอันนี้เป็นข้อความจากใจของบุคลากรทางการแพทย์นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีหมอท่านนี้ก็มีการโพสต์ถึงปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์ในการ
ตัวของทีมหมอทีมพยาบาลในการเข้าไปรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เขาใช้อะไรรู้ไหม ถุงก๊อบแก๊ป เอาไปห่อเท้า มัน มันไม่มีอะ เอาถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยไปห่อเท้าแทนถุงรองเท้าสีฟ้าเนี่ย มันต้องสั่งซื้อเพื่อนรุ่นน้องของเจ้าของโพสต์บอกว่า ของมีไม่พอใช้อืม ค่ะ ฮะ อ๋อถุงพลาสติกก๊อบแก๊ปธรรมดา เจ้าหน้าที่ต้องงัดเขาเรียกว่ากลยุทธ์วิทยายุทธ์นอกตำรามาใช้เป็นการชั่วคราวถุงก๊อบแก๊ปเนี่ย
ก็คือประยุกต์ทุกอย่างที่จะหยิบจับมา โอ้โหเนี่ยดูเผินๆก็เหมือนเป็นชุดของเจ้าหน้าที่จริงๆแต่สรุปคือดัดแปลงหมดเลยนะคะ มันก็ไม่พอเนาะนะแล้วก็มีอีกโพสต์หนึ่งครับมีจากคุณหมอที่ทำงานที่โรงพยาบาลราชบุรีนะฮะมีการโพสต์ขอรับบริจาคหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ให้กับเจ้าหน้าที่วิสัญญีแพทย์เนื่องจากว่าโรงพยาบาลเริ่มขาดแคลนโดยงานหลักของเจ้าหน้าที่วิสัญญีคือการใส่ท่อช่วยหายใจ เจ้าหน้าที่ทุกคนต้องเสี่ยงกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
ทุกวันนี้นะฮะต้องใช้หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ซ้ำๆหลายครั้ง นะฮะแต่ว่าก็นำไปอบแสง ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อมาก่อน และหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ก็มีแนวโน้มว่าจะขาดแคลนแล้วก็ไม่เพียงพอเพราะว่าหาซื้อไม่ได้เหมือนกันจึงประกาศขอซื้อหรือว่าใครจะบริจาคก็ได้หลังมีการแชร์โพสต์นี้ไปคนก็แชร์เยอะแล้วก็มีคนเอาหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ไปแจกแล้วก็ไปบริจาคให้กับคุณหมอเยอะมากก็
กุมภาพันธ์อยู่ที่สมุทรปราการ หลังจากนั้นก็มีแพทย์มีบุคลากรทางการแพทย์ทยอยติดเชื้อมาจนถึงณตอนนี้นะวันที่ ยี่สิบสี่ สี่ คน ยี่สิบห้า สอง คน ยี่สิบหก สี่ คน
รวมตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ติดโควิด สิบเก้า แล้ว สิบเอ็ด คนนะครับ

โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่สู้เพื่อพวกเราอยู่นะครับ

สำหรับกรณีที่รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทิน

บอกว่าจริงแล้วมีบุคลากรทางการแพทย์คนหนึ่ง
มีตัวตนระบุออกมาอยู่สมุทรประการ
คือเพิ่งได้รับตำแหน่งใหม่มีการไปฉลองกัน

เออเป็นผอแล้วไปฉลองรับตำแหน่ง
มีการเลี้ยงส่งมีการเลี้ยงต้อนรับต่างนานา
คือไม่ดูแลตัวเองไม่กักตัวเอง

เขาบอกว่าจริงแล้วคุณอนุทินหมายถึงบุคคลคนนี้
แต่ด้วยการสื่อสารของคุณอนุทินที่อาจจะสั้นเกินไป
คือไม่ได้มีการระบุว่าพูดถึงใคร
ก็เลยกลายเป็นเหมือนการเหมารวมบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมด

อันนี้ก็ให้ข่าวไว้ด้วยนะจะได้ฟังข่าวสองทางนะคะว่า
ที่เขาพูดเนี่ยเขาเจาะจงบุคคลบุคคลนึงเพียงแต่ว่าการสื่อสารเขาอาจจะไม่ชัดเจน
อธิบายไม่ได้เพียงพอนะนะครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้าหน่อยนะคะ
ตอนนี้มีรายงานแล้วนะคะสำหรับวันนี้พบผู้ป่วยเพิ่ม เก้าสิบเอ็ด รายด้วยกันค่ะ
โดยเป็นผู้ป่วยใหม่นะคะซึ่งเราก็ยังคงแบ่งผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เก้าสิบเอ็ดคนเนี่ย

คุณผู้ชมดูจากมุมจอได้เดี๋ยวเราก็จะค่อยขึ้นสถิติผู้ป่วยสะสมรวมทั้งหมดตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
สำหรับ เก้าสิบเอ็ด รายที่เพิ่มมาค่ะแบ่งเป็นกลุ่มที่มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยเดิม
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด สามสิบ รายนะคะ ที่สนามมวย ห้า ราย ที่สถานบันเทิง เจ็ด ราย
แล้วก็สัมผัสผู้ป่วยที่ติดเชื้อไปแล้วสิบแปดราย
ส่วนกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ค่ะเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศสิบราย
ทำงานอาศัยในสถานที่แออัดหรือเกี่ยวข้องกับต่างชาติ ห้า ราย
แล้วก็กลุ่มอื่นตามเกณฑ์เฝ้าระวังสี่รายนะคะ
ส่วนกลุ่มที่มีผลทางแล็บยืนยันว่าติดเชื้อแต่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคมีอีก สี่สิบสอง รายค่ะ
ซึ่งในวันนี้มีผู้ป่วยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบปีชาวจังหวัดนราธิวาสค่ะ เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งราย
แต่ก็มีคนที่รักษาหายแล้วก็กลับบ้านได้แล้วเก้ารายด้วยกันนะคะ
สำหรับผู้ป่วยสะสมในประเทศไทยวันนี้รวมแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก รายค่ะ
รักษาหายกลับบ้านไปแล้ว เก้าสิบเจ็ด ราย อยู่ระหว่างการรักษา หนึ่งพันสามสิบสี่ ราย
อาการหนัก สิบเอ็ด ราย ทั้งหมดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ แล้วก็เสียชีวิตตอนนี้ ห้า ศพแล้วค่ะ
นายแพทย์อนุพงศ์สุจริยากุลผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า
วันนี้พบผู้ป่วย ห้าสิบสอง จังหวัดทั่วประเทศ โดยในจำนวนผู้ป่วยทั้งหมดเป็นคนไทย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เป็นชาวต่างชาติ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่มผู้ป่วยที่ติดเชื้อจากการร่วมพิธีทางศาสนาที่มาเลเซีย
วันนี้ไม่พบรายงานผู้ป่วยนะคะและถ้า สองถึงสาม วันนี้ไม่พบผู้ป่วยในกลุ่มนี้อีก
หมายความว่าเชื้อในเคสของคนที่เดินทางไปร่วมพิธีศาสนาที่มาเลเซียเนี่ยหมดแล้วหยุดการแพร่ระบาดแล้ว
โดยประชาชนทุกคนอยากจะขอความร่วมมือหน่อยนะคะอยากให้ทุกคนเคร่งครัดในเรื่องการเว้นระยะห่างสังคม
ซึ่งถ้าหากว่าประชาชนทุกคนมีวินัยแล้วก็เคร่งครัดในการปฏิบัติตาม เราจะสามารถเปลี่ยนเส้นทางการแพร่ระบาดในประเทศไทยให้มันดีขึ้นได้ค่ะ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์สุภกิจสิริลักษณ์รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้พูดถึงชุดตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะคะ
บอกว่าอยากให้ประชาชนเข้าใจนะคะว่าการตรวจโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาตรวจกันได้สองแบบด้วยกัน
อันดับแรกคือการหาแอนติเจนหรือว่าหาเชื้อค่ะเป็นการตรวจของโรงพยาบาลในปัจจุบันว่าผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยติดเชื้อหรือเปล่า
ซึ่งจะให้ผลที่แม่นยำเพราะว่าเป็นการหาที่ตัวเชื้อเลย
ส่วนการตรวจอีกแบบนึงก็คือการตรวจหาแอนติบอดี้นะคะก็คือการตรวจหาภูมิคุ้มกัน
การตรวจประเภทนี้จะเป็นการตรวจว่าร่างกายมีภูมิคุ้มกันหรือเปล่า
หมายความว่าถ้าเป็นผู้ป่วยที่มีเชื้อไปตรวจ ผลตรวจอาจจะไม่พบเชื้อก็ได้ค่ะ
เพราะช่วงเวลาที่ไปตรวจเนี่ยร่างกายยังไม่สร้างแอนติบอดี้ขึ้น
การที่ร่างกายจะสร้างแอนติบอดี้ได้ก็จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยสิบวัน
หรืออีกกรณีผู้ป่วยที่ติดเชื้อแต่รักษาจนหายแล้วไปตรวจ
ผลออกมาอาจจะระบุว่าผู้ป่วยรายนั้นติดเชื้ออยู่ก็ได้
เพราะว่าแอนติบอดี้หรือภูมิคุ้มกันยังคงมีอยู่ในร่างกายคนที่เคยป่วย
ไม่ได้หมายความว่าเชื้อนั้นยังคงมีอยู่และโรคนั้นยังคงอยู่
คืออันนี้เป็นการอธิบายนะคะว่าบางคนที่รักษาหายแล้วเนี่ยไปตรวจซ้ำ
แต่การตรวจเจอเชื้อนั้นจริงแล้วไม่ได้แปลว่าเขาจะยังมีเชื้อ
แล้วก็ยังเป็นโรคนั้นอยู่เสมอไป
ก็คือภูมิคุ้มกันของเราที่สร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันไวรัส
เพียงแต่ว่ามันยังมีผลของเชื้อตัวนั้นอยู่
แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะกลับมาเป็นโรคอีก
อันนี้เป็นการอธิบายเพื่อความเข้าใจในการตรวจเจอเชื้อซ้ำสอง
สำหรับคนที่บางคนหายไปแล้วเพราะว่าเคสนี้มันเกิดขึ้นในต่างประเทศด้วย